แต่อีกหนึ่งที่ที่อยากจะนำมาฝากที่นี่โอ้โหต้องไปกันแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ไปหาเจ้าแม่ปฐุมทิพย์กันหน่อยนะคะหลังจากที่มีชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้
แล้วก็ได้โชคติดต่อกันมาหลายงวดนะคุณนะ
ไปร่วมถอดรหัสลับกับชาวบ้านริมหาดพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
วันนี้แต่ละคนก็มานะคะนั่งเล็งเพ่งก้มเงยสอดส่องกันไป
คุณดูบรรยากาศตอนกลางคืนก็น่ากลัวอยู่พอสมควร
ใช่ขนลุกเลยนะคะคุณ
ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เรียกว่าเจ้าแม่ปฐุมทิพย์บางคนก็เนี่ยนำผ้าสามสีมาผูก
แต่สังเกตว่าต้นตะเคียนนี่ขาวโพลนมากเลยนะคะ
แทบจะไม่เห็นเนื้อไม้แล้ว เป็นปกติแล้วครับ
มีทั้งผ้าสามสีมีทั้งรูปปั้นมาแก้บน
มีทั้งหุ่นใส่ชุดไทยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าเจ้าแม่เนี่ย
ให้เลขเด็ดกับชาวบ้านมาแล้วหลายต่อหลายงวด
ชาวบ้านท่านหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีนะคะ
ตะเคียนนี้เป็นตะเคียนที่ลอยมาเกยหาดพลาเมื่อสามปีก่อน
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันยกขึ้นมา
หลังจากนั้นก็มีร่างทรงมาบอกว่า
ตะเคียนนี้คือเจ้าแม่ปฐุมทิพย์นะ

มากับน้องสาวมีน้องสาวตามมาด้วย
หลังจากนั้นก็มีต่อตะเคียนลอยมาอีกคุณ
ค่ะแล้วมาโผล่ที่หาดเหมือนเดิม
ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมากเลยนะคะ
หลายคนก็เลยเกิดความเริ่มใสความเชื่อความศรัทธาขึ้น
ก็พากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนกัน
ปรากฏว่าคนที่มาขอเขาถูกรางวัลได้โชคลาภดั่งคำขอเลย
แล้วถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะ
ก็เลยได้มาสร้างสารถวายให้กับเจ้าแม่เอาไว้ที่หาดพลาแห่งนี้
แต่เท่านั้นยังไม่พอเรื่องของโชคลาภนะคะ
ชาวบ้านเขายังบอกว่านอกจากไปขอโชคลาภเนี่ย
เจ้าแม่ยังขอเรื่องอื่นได้ด้วยอย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บ
จะให้คุณผู้ชมดูครอบครัวนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาพาลูกสาวเนี่ยสองขวบมากราบไหว้เจ้าแม่ปฐุมทิพ
เพราะว่าก่อนนั้นลูกป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ

ก็เลยมาขอจากเจ้าแม่มาบนไว้
พอบนไว้เสร็จลูกสาวหายเป็นปกติเลย
ก็เลยเกิดความเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการที่มาขอพรจากเจ้าแม่นั่นเอง
อย่างไรก็ตามก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ว่าที่นี่เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาเรื่องลือกัน
เขาพูดกันปากต่อปากว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
นอกจากขอโชคขอลาบแล้วก็ไปขอพรได้ด้วย